ที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะช่วงหัวค่ำเมื่อคืนวันที่สิบห้ามิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ
มีกลุ่มวัยรุ่นเขาก็ล้อมวงนั่งดื่มกินกันอยู่มีกันอยู่ประมาณเจ็ดคน
หนึ่งในนั้นเขาบอกเพื่อนว่าเนี่ยเขามีปืนปากกามาด้วยพกปืนปากกามา
ในกลุ่มก็เลยขอยืมหน่อยลองยิงดูยิงลงพื้นลงฝาบ้าน
กระสุนไม่ออกครับอะลองยิงเข้าขมับตัวเอง
กระสุนออกตายเลยค่ะโอ้โหตายต่อหน้าเพื่อนเพื่อนเลยค่ะ
ตำรวจสพนากลางได้รับแจ้งเหตุนะคะว่ามีคนถูกยิงตายที่บ้านเลขที่สิบสาม
หมู่เก้าอำเภอนากลางจังหวัดน้องบัวลำพูก็เลยไปตรวจสอบนะคะ
จุดเกิดเหตุอยู่ห้องโถงกลางบ้านเลยค่ะผู้เสียชีวิตคือนายทัศนัยเกรดแก้วหรือในไก่
อายุยี่สิบสองสภาพศพนอนหงายไม่ใส่เสื้อใส่กางเกงยีนขาสั้น
ถูกกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดเข้าที่ขมับขวาหนึ่งนัดนะคะ
เพื่อนในกลุ่มที่นั่งอยู่ด้วยกันเล่าให้ฟังว่าเขามีกันอยู่เจ็ดคนค่ะ
ตั้งวงดื่มกินกันในเก๋งเอาปืนปากกามาแล้วก็ผู้ตายบอกขอดู
ทดลองยิงใส่พื้นแต่ปืนไม่ทำงานผู้ตายเลยเอามาเจาะขมับตัวเอง
ไม่มีใครคาดคิด ปืนเกิดลั่นเลยค่ะกระสุนเจาะขมับขวา
แน่นิ่งเสียชีวิตต่อหน้าเพื่อนทุกคนตัวในเก๋งเจ้าของปืนปากกา
ตกใจกลัวความผิดคว้าปืนปลาทิ้งที่ป่าย่าหลังบ้าน
ตำรวจนำตัวเจ้าของปืนไปชี้จุดนะคะว่าไหนทิ้งปืนปากกาเอาไว้ตรงไหน
จนเจอเก็บไว้เป็นหลักฐานประสานเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพมาร่วมสอบปากคำ
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ด้วยนะคะเบื้องต้นยังไม่ได้แจ้งข้อหากับเจ้าของปืนปากกานะคะ
ครับ บ่ายวันนี้นะครับทางญาติพี่น้องได้รับศพของนายทัศนัยมาทำพิธีชาปนกิจ
ที่วัดป่าพรไพรวันนะครับ ทางคุณตาคุณยายเนี่ยคุณตาอายุหกสิบหกแล้วฮะ
คุณยายอายุหกสิบสามนะครับก็เลี้ยงดูมาตั้งแต่ยังเล็กนะฮะ
สำหรับผู้ตายยายบอกว่าพ่อของหลานชายเสียชีวิตไปตั้งแต่ตอนที่หลานชายอายุเจ็ดขวบนะฮะ
ส่วนแม่ไปทำงานอยู่ต่างประเทศตากับยายก็เลี้ยงหลานมา
หลานก็เป็นคนนิสัยร่าเริงมีเพื่อนมากก่อนเกิดเหตุหลานชายมาขอเงินยายนะ
ก็ให้เงินไปสี่สิบบาท แล้วหลานก็พูดกับยายว่าเออเดี๋ยวต่อไปจะไม่มาขอเงินอีกแล้วนะ
ยายบอกว่าไม่คิดว่านี่จะเป็นคำพูดสุดท้ายฮะ ที่มันจะกลายเป็นจริง
ก็จกเงินให้ลูก มันก็แล้วไปละ แต่แต่ว่าก็ก็แกก็
แต่ว่าเชิงเป็นร่างบ่เนาะ บ่ บ่บ่บ่แบบนั้นเว้าแล้วให้แม่กระจกเงินให้เออแม่มีสี่สิบบาท บ่บ่มี
แต่ว่าตากับยายของนายทัศนัยเขาบอกว่าเขาก็ไม่เชื่อว่าหลานชายจะฆ่าตัวตายนะฮะ
เพราะว่าหลานชายเนี่ยเป็นคนกลัวตายมากนะแต่ก็ไม่ติดใจสาเหตุอะนะ
ก็เอาเป็นว่าก็ทำใจว่าหลานเสียชีวิตไปแล้ว ส่วนจุดเกิดเหตุเป็นบ้านของเพื่อนนะ
ก็พบว่าทำความสะอาดล้างคราบเลือดอะไรไปหมดแล้วนะครับ
ก็ยังมีร่องรอยอยู่บ้างแต่ว่าเจ้าหน้าที่คงต้องตรวจสอบอย่างละเอียดกันต่อไป